ประเด็นที่สังคมจริงก็จับตามองมาตลอด
อาจารย์สุภาพก็วิเคราะห์ถึงสองประเด็นนี้มาตลอดนะคะ
กรณีลุกพื้นที่ป่ากับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเอาผิด
กับตำรวจแล้วก็อายการที่ช่วยคดีบอสอยู่วิทยานั่นเองค่ะ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันกับช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ

เรื่องของความยุติธรรมเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญสำหรับจิตใจผู้คนครับ
ผมเคยบอกว่าถ้าเราอยู่ในสังคมที่ขาดความยุติธรรม
หงุดหงิด เราอารมณ์เสีย เรามองเห็นความไม่ถูกต้อง
กระบวนการในการลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรม
ภาคส่วนนักการเมือง คดีของคุณปารีณาไกรคุป
ในที่สุด ก็เกิดความคืบหน้าเกิดความเคลื่อนไหวอย่างที่ท่านทราบ
ให้อัยการส่งฟ้องศาล ศาล แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรง ศาลนี้เนี่ยบทลงโทษถ้าผิดเนี่ย ก็จะเป็น
พ้นจากสมาชิกภาพ การเป็นสส
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง จะตัดสิทธิ์กี่ปีนั้นแล้วแต่ศาล
เพราะว่ากฎหมายระบุว่า ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่เกินสิบปี
จะกี่ปีก็ได้ ส่วนคดีอาญาที่ส่งฟ้องศาลยุติธรรมทั่วไปนั้นเนี่ย
ก็อีกเรื่องหนึ่ง คดีอาญาที่ตำรวจทำสำนวน
ส่งไปที่อายการอายการ เรียกคุณปรินาไปพบแล้ว
เรียกครั้งที่หนึ่งไม่ไปเรียกครั้งที่สองไปพบแล้วเมื่อวันที่สิบเก้ามีนา
เพื่อรับทราบข้อหาหลังจากนี้ไปก็จะรอ
ว่าอัยการจะส่งฟ้องศาลเมื่อไหร่ ซึ่ง
คดีที่จะส่งฟ้องศาลคราวนี้ มีทั้งหมด สามสี่ ข้อหา
อย่างที่ท่านทราบ เป็นคดีบุกรุกป่าบุกรุกอุทยาน
ข้อหาข้อหาหนักทั้งนั้นโทษถึงจำคุกทั้งนั้น
ฉะนั้นเรื่องของคุณปารีนาก็พอจะเบาใจได้ว่า
เดินทางมาถึงจุดที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเราก็ต้องรอ
ทีนี้อีกคดีหนึ่ง ที่คนยัง มีความรู้สึกว่าค้างคาใจอยู่มาก
คือคดีของ บอสกระทิงแดง
วันนี้เนี่ยมีหัวข่าวเรื่องนี้
จี้บิ๊กตู่ฟันตำรวจกับอายการ
สมคบยื้อคดีบอสไม่เอาผิดบิ๊กตำรวจ
เห็นหัวข่าวนี้แล้วเกือบจะไม่ต้องเท้าความเลยครับ
เพราะว่าผู้คนในสังคม ก็คงรู้กันดีว่าเรื่องนี้เป็นมายังไง
มีความเป็นมายังไงเคยเป็นข่าวมาแล้วหลายรอบนี่ครับ
แล้วสุดท้ายก็เหมือนเรื่องมันจะหายเข้ากลีบเมฆไป
วันนี้ที่เป็นข่าวอีกทีนึงเพราะว่ามีคนคนหนึ่งชื่อคุณเชามีขวด
คุณเช้าเป็นอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
เขาตั้งคำถาม ใช้หัวข้อว่า
เดือนปมสมคบคิด สมยอมกับคดีบอสอยู่วิทยา
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
ทำไมตำรวจกับอายการนอกแถวยังลอยนวล
เขาตั้งหัวข้ออย่างนี้แล้วเขาลงในรายละเอียดเป็นเฟซบุ๊กว่า
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม
เป็นวันที่คนไทยทุกคนมีความหวังว่า
จะมีการล้างบางกระบวนการค้าสำนวน
สมคบคิดกับการประวิงเวลาคดีบอสอยู่วิทยา
ขับรถชนตำรวจเสียชีวิต
เพราะคณะกรรมการชุดของอาจารย์วิชาที่นายกตั้งขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้เองกับมือ
ได้บทสรุปชี้เป้าคนผิดส่งตรงถึงนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
แต่ ผ่านมาเจ็ดเดือน ทุกอย่างกลับเงียบหายเข้ากลีบเมฆ
จนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า
ที่นายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการชุดนายวิชามหาคุณมาตรวจสอบเรื่องนี้ มีเจ
เพียงแค่ลดกระแสสังคม
แต่ไม่ตั้งใจจะเอาผิดมาลงโทษอย่างแท้จริงใช่หรือไม่
ให้ต้องรับโทษโทษทันที่ได้ก่อไว้จนสร้างความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นวงกว้าง
ป่านนี้เนี่ยเราคงได้เห็นตำรวจ
และอายการที่ขายวิชาชีพตัวเองถูกลงโทษทางวินัย
และถูกดำเนินคดีอาญาไปแล้ว
แต่ว่านี่ กลับไม่มีอะไรในกอไผ่
ที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า
มีหลักฐานเทปบันทึกเสียง
วันที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถ
จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไม่ถึง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่ปรากฏในการสอบสวนของคณะกรรมการชุดนายวิชา
มัดไปถึงอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
แต่จนถึงตอนนี้กลับไม่มีการดำเนินการอะไรเลย
กับอดีตนายตำรวจผู้นี้
ทั้งที่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพลิกคดี
ผมคิดว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่เล่นปาหี
มีเจตนาทำความจริงให้ปรากฏ
ทำความยุติธรรมให้กลับมามีความน่าเชื่อถือ
ท่านต้องส่งสัญญาณที่แรงชัดกระตุกไปที่อัยการและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้เร่งสะสางเอาผิดมาลงโทษโดยเร็ว
เพราะถ้าท่านไม่ทำอะไรในเรื่องนี้เพิ่มเติมเท่ากับว่า
นอกจากท่านจะหลอกให้นายวิชามาเป็นหนังหน้าไฟ
ช่วยลดกระแสสังคมให้ท่านแล้ว ท่านยังหลอกคนไทยทั้งประเทศด้วย
ผมไม่อยากเห็นมันเป็นแบบนี้ เพราะยังแอบหวังลึกๆว่าคนที่พร่ำพูดเรื่องธรรมาภิบาล
จะมีธรรมาภิบาลทั้งปากและการกระทำไม่ใช่ปากพูดอย่างแต่กระทำอีกอย่าง
อยากให้สังคมกลับมาจับตาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อกดดันให้ผู้มีอำนาจต้องจัดการอย่างจริงจัง
ไม่ใช่ปล่อยให้คนมีเงินมีอำนาจเป็นผู้กำหนด ความยุติธรรมเหมือนที่กำลังเกิดขึ้น
นี่เป็นข้อความของคุณเชามีขวดซึ่ง ผมคิดว่าตรงใจ กับคนจำนวนมาก
ผมเท้าความไปผมก็มีข้อมูลเพิ่มเติม ที่จะบอกนอกเหนือจากคุณเชาว่าเรื่องนี้มาถึงมือ
เมื่อถึงมือนายก ข้อมูลชุดของอาจารย์วิชา นายกก็ส่งไปที่ปปท.
ปปทคือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปราบปรามทุจริตภาครัฐ
ซึ่งเป็น center เป็นเลขาของคณะกรรมการชุดหนึ่งที่มีหน้าที่ แก้ไขป้องกันคอร์รัปชัน
ปปทได้รับเรื่องแล้วปปททำยังไงฮะ
ปปทก็ส่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัยการไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดสอบคนของอัยการ
ปปทส่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายตำรวจ ส่งไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปสอบ ตำรวจด้วยกัน
ปปทส่งไปที่ปปงในแง่กรณีเรื่องของการยึดทรัพย์ถ้าเกิดขึ้น ฉะนั้น
บัตรนี้เงียบสนิท
ไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าสอบกันไปถึงไหนจริงๆแล้วเนี่ย พูดง่ายๆก็คือว่า
เกือบจะไม่ต้องสอบอะไรแล้วเพราะชุดของอาจารย์วิชาเนี่ย
สอบไว้ละเอียดละออ บอกไว้ครบถ้วนหมดใครทำอะไรยังไง
ใครที่ว่านั้นมีชื่ออะไรมียศอะไรมีนามสกุลที่ว่าเป็นยังไง
หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการทำเรื่องนี้พยานบุคคลมีครบหมด
จริงแล้วเนี่ยสามารถเอาไปดำเนินการตัดสินลงโทษได้ด้วยซ้ำไป
แต่นี่เหมือนกับว่าส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้นสังกัดให้ดำเนินการอีกทีหนึ่ง
แล้วเรื่องนี้ก็เงียบไป ทั้งหมดนี้ก็เลยกลายมาเป็นข่าวอีกทีหนึ่งของเที่ยงวันนี้ว่า
นอกจากท่านจะหลอกอาจารย์วิชามาเป็นหนังหน้าไฟแล้ว เพื่อช่วยลดกระแสสังคมให้ท่านแล้ว
ท่านยังหลอกคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยนี่เป็นข้อความของคุณเชามีขวดนะ
เราจะต้องตามดูเรื่องนี้กันต่อไปว่า สิ่งที่คุณเชาโพสต์มา คนก็อยากรู้
ผมเข้าใจว่าท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการนี้ก็อยากรู้
แล้วเราจะดูกันครับว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนเจ็ดเดือนแล้วนะครับ เจ็ดเดือนแล้ว
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ก็เป็นสองประเด็นใหญ่สองเรื่องใหญ่ที่ต้องตามกันต่อเนื่องและตามกันต่อเลยนะครับ